คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนที่ชนบุรี
เมื่อสองวันก่อนนะคะมีรถกระบะขับไปชนรถพ่วงข้างอะค่ะ
รถพ่วงข้างเนี่ยกระเด็นเลยนะคะแล้วคนก็ร่วงตกลงมา
รถกระบะทับร่างซ้ำไปด้วยเสียชีวิตทันทีสองรายบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
และประเด็นคือรถกระบะคันนี้หนีนะคะ
ชนเสร็จทับเขาเสร็จเนี่ยคันนี้แล้วก็คือหนีไปเลยโอ้โห
ตำรวจไล่ตามเป็นกิโลค่ะครับจับเอาไว้ได้ อ๋อจับได้
จักรยานยนต์พ่วงแล้วก็กระบะพุ่งชนภาพอาจจะไม่ได้ชัดมาก
เป็นมุมอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้คนขับรถกระบะอ้างว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้าง โอ้โห
ปาดหน้าก็เลยเบรกไม่ทัน
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อเพราะไม่เห็นจะมีรอยเบรกเลย

ช่วงหกโมงเย็นยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะคะ ครับ
ก็จะเห็นภาพตามที่เห็นไปเมื่อสักครู่แหละ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอาจจะไม่ชัดนัก
แต่เหตุการณ์นี้คือกระบะไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เสียชีวิตทันทีสองบาดเจ็บสาหัสหนึ่ง
บนถนนสายเกษตรสุวรรณเขาไม้หอม
ขาเข้าเขาไม้หอมบ้านธรรมรัฐนอกหมู่หนึ่ง

ผู้เสียชีวิตสองรายเป็นเด็กด้วยนะคะรายนึงอะค่ะ
เด็กชายฤทธิ์คงคำอายุแค่เก้าขวบ
และนางสาวนิพาพรผ่องใสอายุสี่สิบเจ็ดปี
ส่วนนางสาวกรยาพรแซ่โชว์อายุห้าสิบสามปี

ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ

แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายคนบาดเจ็บเนี่ยค่ะ

กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้รวมแล้วสามศพค่ะ

ชาวบ้านในจุดเกิดเหตุบอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมด
เขานั่งมากับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
คนขี่ก็คือนางสาวกรยาพรนะคะ
ซื้อของกันที่ตลาดนัดบ่อทอง
เตรียมจะไปขายก๋วยเตี๋ยวในวันรุ่งขึ้น
ระหว่างเดินทางกลับไปถึงจุดเกิดเหตุ
รถกระบะฟอร์ดสีดำทะเบียนผอพึ่งกไก่เจ็ดแปดสี่เจ็ดชลบุรี
ชนจากด้านหลังค่ะ คนที่นั่งอยู่บนรถพ่วงกระเด็นตกลงมาจากรถและรถกระบะเหยียบซ้ำค่ะ
เสียชีวิตทันทีคือสองรายนะคะ
คนขับรถกระบะชื่อว่านายเลิศบาริศรีอายุหก
หลังจากชนแล้วเนี่ยพยายามจะหนีด้วย

จับได้เนี่ยห่างจากจุดที่ชนไปสักกิโลนึงอะนะคะ
แล้วก็อ้างว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างตัดหน้ากระทันหัน
นี่คือในเลิศคนขับรถกระบะค่ะ

แต่ตำรวจบอกว่าไม่เห็นมีรอยเบรกเลยด้วยซ้ำ
ผมมาจากบ่อทองเพราะไปเติมมัน
ผมจะกลับไปที่ทางให้
แล้วเราก็วิ่งมาสี่สิบ สี่สิบกิโลเมตรว่า
เห็นน้องมันขับรถสายมาสายมามันจะเลี้ยวขวา
ผมก็เหยียบเบรกไว้ก่อนล่วงหน้าผมอีกสี่สิบไหม
ผมพยายามไม่ให้อุบัติเหตุจะเกิดขึ้น
เพราะผมต้องรีบไปขายของ

ผมพยายามหาออกขวาผมก็ไปชนเสาไฟฟ้า

นี่คือคนขับรถกระบะบอกแบบนี้
แต่ตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวต้องสอบสวนเพิ่ม
คนขับกระบะบอกว่าขับมาไม่เร็ว

จักรยานยนต์พ่วงข้างตัดหน้า นี่นะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าจังหวะตรงนี้นะคะ
แต่กว่าจะหยุดเนี่ยคือตำรวจตามไปกิโลนึง

ผู้กำกับการสพบทองก็เลยบอกว่า
แจ้งสี่ข้อหานะคะสำหรับคนขับรถกระบะคนนี้นะคะ
เมาแล้วขับเพราะว่าปริมาณแอลกอฮอล๑๓๙มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น

แต่ตอนนี้เสียชีวิตหมดแล้วสามศพเลยนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
และข้อหาหลบหนีไม่หยุดช่วยเหลือค่ะ
เลิศผู้ก่อเหตุได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
กำนันผู้ใหญ่บ้านและอบตใช้ตำแหน่งในการประกันตัว
คือในเลิศเองเนี่ยค่ะเป็นข้าราชการครูเกษียณมาเจ็ดปี
ไม่เคยมีประวัติอัธยกรรมมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ผู้กำกับสพบทองก็เลยมีความเห็นให้ประกันตัวไป
ให้ประกันตัวไปเพื่อจะได้ไปช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตก่อนในเบื้องต้น
แล้วก็ข้อหาคดีอาญาก็ว่ากันต่อ
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า

เป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของผู้เสียชีวิตทั้งสามรายนะคะ

ผ่านมาสองสามวันแล้วแต่ทุกคนยังทำใจไม่ได้จริง
นายมานิดผ่องใสลูกชายของนางนิพาพรหนึ่งในผู้เสียชีวิต
บอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามคนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
นางกรยาพรเป็นพี่สาว
ส่วน นางนิพาพรก็คือเป็นน้อง
เด็กชายฤทธิ์อายุเก้าขวบเป็นลูกของลูกสาวนางกรยาพร
เขาเป็นญาติกันหมดนะคะสามศพนี้
ดังนั้นคนในครอบครัวทำใจไม่ได้จริง
ทีนี้ค่ะคนในครอบครัวที่เหลืออยู่ก็ต้องดูแลกันต่อนะคะ

น้องสาวของคนที่ให้ข้อมูลคนนี้ค่ะเขาอายุแค่สิบหก
เรียนอยู่มสี่ขาดที่พึ่งไปเลยนะคะ
เพราะว่าเขาอยู่กับแม่ตลอด
อยากจะอโหสิกรรมให้คนก่อเหตุนั่นแหละ
แต่เรื่องคดีก็ต้องเอาให้สุดนะคะ
เพราะไม่อยากจะให้ความประมาทที่เกิดจากการดื่มเหล้า

ทำให้ครอบครัวอื่นเขาต้องสูญเสียไปด้วย
นี่คือลูกชายของนางนิพาพรเป็นคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราค่ะ

แต่ขอให้เขามารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำ
เพราะถามว่าการดื่มเหล้าไม่มีใครผิดหรอกครับ
แต่คุณอย่าออกมาคุณดื่มที่บ้านได้ไหม
หรืออย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่าจะดีที่สุดนะครับ
เรารักแม่อยู่แล้วคืออันนี้แม่รู้อยู่แล้ว
แต่เรายังมันไวไปสำหรับเรา
เราอยากให้แกอยู่กับเราเราอยากกอดแกอยู่
อยากไหว้แกทุกวันแม่ทุกปีเหมือนเดิม

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะดูแลแม่ให้ดีกว่านี้

ก็ผมก็จะดูแลน้องให้ดีที่สุด

ก็จะทำตามที่แม่ต้องการให้น้องเรียนสูง
ให้มันมีการงานทำดีครับ

เพราะว่าตอนนี้เราคือเหลือกันแค่สองคนแล้ว
ด้านลูกสะพ้ายของนางนิพาพรค่ะนางอรุณีชหงรำ
บอกว่าสองวันก่อนฝันถึงแม่สามี
ว่าขี่รถจักรยานยนต์มาหาแต่ไม่พูดอะไรเลย
ช่วงจังหวะที่ลงจากรถจักรยานยนต์
เห็นหน้าแม่สามีคือหน้าเนี่ยดำเลยนะคะ
เธอก็สะดุ้งตื่นอันนี้คือความฝัน
แต่ไม่ได้เล่าให้สามีฟังจนมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ
เธอก็เลยมองว่าเอ๊ะฝันเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครทำใจได้ค่ะ
แต่ต่างคนต่างก็ต้องเข้มแข็งให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
สำหรับคนในครอบครัวทั้งหมดนะคะ
น้องสาวอายุสิบหกรักแม่มาก
คนนี้น้องสาวคนนี้เธอก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะช่วยดูแลต่อ
ส่งเสียให้เรียนต่อจะใช้เงินมากขนาดไหนก็จะช่วย
เพราะเป็นสิ่งที่แม่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วค่ะเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ก็ต้องพยายามปลอบใจกันคุยกันให้กำลังใจกันไปในเบื้องต้นก่อนนะคะ
ก็อันนี้ก็เรื่องอื่นก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงค่ะ
แต่ทางเราก็ไม่ได้อะไรมากมาย
ขอแค่ว่าเออทางเขาก็มาคุยกับเราก็
เราก็เขาไม่ได้ทิ้งเรานะคะพูดถึงเขาก็ไม่ได้ทิ้งเรานะ
อ่าใช่ค่ะใช่

ก็ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ว่าอาเต็มที่แต่เขาก็โทรมาถาม
ทางป้าทางลุงอะไรก็พยายามเข้ามาปอบกัน
เพราะว่าก็มีกันอยู่แค่นี้เพราะว่าแม่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ตอนนี้เสาหลักของน้องเพราะว่าแม่ก็เคยพูดไว้ว่า
ต่อให้แม่จะอยู่หรือไม่อยู่หรือยังไง
ก็พยายามส่งให้น้องเรียนให้จบก่อนเพราะว่าอนาคตของเขานะคะ
นี่ค่ะก็คืออายุสิบหกนะคะเรียนอยู่มสี่
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะน้องบีนะคะ
ก็คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยบอกว่าคิดถึงแม่มาก
เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ก็ก่อนที่แม่จะเสียชีวิตเนี่ยยังโทรคุยกันเลย
ยังถามเลยว่าเย็นนี้จะกินอะไรดี
ก็วันนั้นเป็นวันแรกที่เธอตอบกลับไปว่ากินอะไรก็ได้แล้วแต่แม่
แล้วก็บอกแม่ว่ากลับเร็วนะแม่ วางสายไปค่ะวางสายแป๊บเดียว
โทรมาบอกว่าแม่เกิดอุบัติเหตุ นี่นะคะ
แล้วกลายเป็นว่าทั้งแม่เธอทั้งป้าเธอแล้วก็หลานชายเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
น้องบีบอกว่าตอนนี้ถ้าดวงวิญญาณของแม่ฟังอยู่
อยากจะบอกว่ารักและคิดถึงแม่มากนะคะ
เพราะว่าตอนที่แม่มีชีวิตอยู่ไม่ค่อยกล้าบอกรักแม่
เพราะว่าพอบอกแล้วแบบจะร้องไห้เป็นคนร้องไห้ง่ายเลยไม่ได้บอกรัก
จะกินอะไรไหม ค่ะ เพิ่งโทรคุยค่ะพอโทรคุยเสร็จสักพักป้าก็โทรมา
ว่าแม่เป็นไงบ้างหนูก็ไม่รู้เรื่อง
ตอนที่โทรไปคุยกับแม่นั้นคุยอะไรกัน
คุยแบบว่าแม่เขาโทรมาถามว่าจะกินอะไรไหม

ก็ก็
เคยแม่ซื้ออะไรให้หนูกินหนูก็กินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าจะตั้งใจเรียนให้จบค่ะให้จบสูงแล้วก็ได้งานดีได้งานสบาย

อยากบอกรักคุณแม่ค่ะก็
ยังไม่เคยแบบบอกรักแบบต่อหน้า
เพราะว่าแม่เป็นคนร้องไห้ร้องไห้ง่ายค่ะก็เลยไม่อยากเห็นน้ำตา
ทีนี้ค่ะเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพก็บอกว่า
ก็จะต้องให้ในเลิศคนขับรถกระบะค่ะ
เข้ามาคุยมาเจรจากลายเกลี่ย
ก่อนจะถึงวันชาปนกิจทั้งสามศพนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความก็จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เพราะว่านี่คือเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะ
ครอบครัวเองก็ไม่ได้มีรายได้อะไรหาเช้ากินค่ำ
แล้วก็สูญเสียเนี่ยค่ะสามศพซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันหมดแบบนี้

ใช่ค่ะวันนี้ค่ะทางครอบครัวทางเจ้าหน้าที่ของวัด

เป็นเชื้อเพลิงในการทำพิธีชาปนกิจนะคะ
ชาปนกิจสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะที่เมนของวัดธรรมรัฐ
ก็จะชาปนกิจสามศพพร้อมกันเลยค่ะ